เที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้เนี่ยมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีหน่อยค่ะ
โอ้โหหน้าหวัดเสียวเหลือเกินซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เสือเนี่ยมาขย่ำมาตะปบชาวกะเหลี่ยงแล้วอาการเนี่ยคือตอนนี้เขาสาหัสเลย
เพราะว่ามีแผลตามตัวนี้เป็นยี่สิบกว่าแผลเลยดังนั้นพื้นที่ที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะ
มันเป็นเขตรอยต่อของอุทยานแห่งชาติทั้งทองผาภูมิแล้วก็เขาแหลม
เขาก็เลยต้องกั้นโซนกั้นพื้นที่เลยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่นั้นก็หวั่นวิตกนะคะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เห็นบาดแผลแล้วก็หวาดเสียวค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้คือนายซาเซอร์หรือว่านายหวาน
อายุสี่สิบปีที่เป็นชาวกะเหลี่ยงตามเนื้อตามตัวเขาเนี่ยรอยเล็บรอยเลือดแบบนี้
นี่คือโดนเสือโครงมาขย่ำมากัดมาตะปบเนี่ยนะคะอาการของนายซาเซอร์เนี่ยสาหัสเลยค่ะ

ซึ่งทางจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตอนที่โดนเสือมาขย่ำเนี่ยอยู่ที่ห้วยลำห้วยสมท
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
อยู่ห่างจากตรงหมู่บ้านปิล็อกคี่เนี่ยที่อำเภอทองผาภูมิเนี่ยนะคะประมาณสัก ห้าหก กิโลค่ะ
แล้วสาเหตุเพราะอะไรทำไมนายซาเซอร์เนี่ยถึงโดนเสือโครงน่ะมาขย่ำมาตะปบนะคะ
เพราะว่านายซาเซอร์เนี่ยเขาเดินเท้าออกจากหมู่บ้านเนี่ยเพื่อที่จะไปดูควาย
เขาเลี้ยงควายเก้าตัวเอาไว้ที่ป่าริมห้วยสมท้อทีนี้ก็ไม่ได้เดินมาคนเดียวนะ
มีสุนัขมาอีกสามตัวก็เอาสุนัขสามตัวเนี่ยเตรียมจะต้อนควายกลับเข้าหมู่บ้าน
ทีนี้ตอนที่กำลังต้อนควายกลับลงมาเนี่ยเจอเสือโครงค่ะคุณผู้ชมสามตัว
พอประจันหน้ากันเสร็จแล้วเสือโครงมันกระโจนเข้ากัดขย่ำที่ลำคอก่อนเลย
หลังจากนั้นคือโดนหมดอะมือแขนขาใบหน้าตะปบตามเนื้อตามตัว ตัวนายซาเซอร์ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ้โหผมพยายามที่จะต่อสู้กับเสือแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอดเขาปีนต้นไม้ค่ะ
ปีนหนีขึ้นต้นไม้เขาถึงรอดตายมาได้แล้วก็เลยถามไงว่าอ้าวแล้วนอกจากนั้นน่ะ
หมาอีกสามตัวที่เอาไปไล่ควายล่ะเป็นยังไงหมาสามตัวเนี่ยโดนเสือตะปบตายไปสองตัวมีอยู่ตัวหนึ่งที่วิ่งรอดหนีออกมาได้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสือโครงนะนะมันก็เข้าป่าไป ตัวนายซาเซอร์เขาเนี่ยพยายามเลย พอลงมาคือเขาก็เจ็บอะ
แล้วก็ขี่ควายออกมาจากป่า มาเจอเพื่อนบ้าน โอ้โห เลือดนี่เต็มตัวไปหมดเลย เขาก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็พามาที่หมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านก็ต้องนำตัวนายซาเซอร์เนี่ยส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็น มันมันเป็นช็อตที่ทุลักทุเลพอสมควร เพราะว่าต้องเอาตัวนายซาเซอร์เนี่ยลงเรือเนี่ยแล้วเลือดมันไหลเยอะขนาดเนี้ย เอาออกจากหมู่บ้านปิล็อกคี่คือผ่านมาทางเขื่อนเขาแหลม ถึงบ้านท่าแพแก่งกระโตง ก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่า โอ้ค่ะ
พอขึ้นฝั่งมาได้แล้วนะคุณณัฐนันท์คุณผู้ชม ก็ต้องเอาขึ้นรถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลทองผาภูมิเนี่ยส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพยุหเสนาต่อไปด้วยนะคะ
ฟังเสียงภรรยาของนายซาเซอร์หน่อยค่ะ
ไปไปกับใคร

ขึ้นไปทำอะไรครับ ขึ้นไปดูควายเฉย ขึ้นไปดูควายเฉยๆ
ขึ้นไปเป็นปกติแล้ว ปกติ อืม

อืมนี่แหละค่ะพอหลังเกิดเหตุนะคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมก็ส่งเจ้าหน้าที่สิบคนนะ
ก็ต้องไปดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
แน่นอนแหละชาวบ้านเขาก็กลัวนะเพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้
กลัวว่าเสือโครงเนี่ยมันจะกลับมาก่อเหตุในหมู่บ้านแล้วจะไปกัดชาวบ้านคนอื่นอีก
เขาแจ้งเตือนชาวบ้านปิล็อกขี้ว่ามันจะมีเสือห้าตัว
อยู่ที่บริเวณเขากระทิงนะคะของประเทศเมียนมาหายจากพื้นที่ไป
ก็คาดว่ามันคงจะมาหากินใกล้กับหมู่บ้านตรงนี้แหละค่ะ
ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาจริงก็เคยเกิดเหตุแล้วนะ
เพราะว่ามีชาวบ้านปิล็อกขี้ห้าคนเนี่ยไปยิงเสือโครงตายสองตัว
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแล้วก็ถูกดำเนินคดี
ก็อ้างว่าเสือพวกนี้ไปกัดวัวควายที่เลี้ยงเอาไว้
จริงเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะโอ้ทีนี้ก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ถามว่าแล้วนายซาเซอร์จะได้รับการเยียวยา

เขาก็มีการมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือนะคะ

ภรรยาของนายซาเซอร์เป็นผู้รับมอบไว้

ห้ามไม่ให้ชาวบ้านห้ามไม่ให้ใครก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย

แล้วก็อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเด็ดขาดเลยค่ะ
รวมถึงตรงห้วยปิล็อกสมท้อด้วยนะคะ

คือเขากันพื้นที่เอาไว้ตรงนี้คุณนัทธนันคุณผู้ชม

ฝ่าฝืนใครแอบเข้าไปเนี่ย
มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็อาจจะมีโทษจำคุกนะคะไม่เกินสิบวันด้วย
ซึ่งมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ

ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีความจำเป็น

ขออนุญาตหัวหน้าอุทยานทั้งสองแห่งก่อน

เข้าไปดูแลความปลอดภัยจากเสือโครง
เพราะว่าตอนนี้เอาจริงเสือโครงมันก็ยังวนเวียนอยู่นะ

คืออัตราโทษนะคะของ กฎหมายแต่ละข้อ
ใช่เป็นพรบสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช่มีทั้งโทษปรับแสน
แล้วก็โทษปรับห้าร้อยบาทบวกจำคุกไม่เกินสิบวันด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปใกล้บริเวณนั้นก็ดีที่สุดนะคะ